ว่ายังมีกลุ่มสตรีผู้พิการอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายเลย
แม้จะมีปัญหาเรื่องของร่างกายแต่ว่าก็ยังนำเรื่องของลูกปัดหลากหลายสีสันมาประดิษฐ์เป็นกระเป๋าขายได้อย่างดีแล้วก็สวยงาม
ด้วยไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นกระเป๋าเท่านั้นนะคะ เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีด้วยค่ะ
เขาก็รวมตัวกันทำลูกปัดประดิษฐ์เป็นกระเป๋าแบบนี้หลากหลายมากมายเลยค่ะ
สำหรับสาวชอบกันแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ยังมีพวงกุญแจรูปสัตว์ด้วย
เรียกว่าทั้งสวยแล้วก็ใช้งานได้จริงฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ
โดยนางชุติมาทองตันประธานกลุ่มสตรีพิการจังหวัดอ่างทองก็บอกว่า
ประดิษฐ์ลูกปัดหลากสีนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในการสร้างอาชีพให้กับเหล่าผู้พิการ
เหมือนการสร้างรายได้เสริมมาค่ะหลังจากที่ทำงานประจำเพราะว่างานประจำที่พี่ๆเขาทำอยู่แล้วก็คือ
ขายสลากินแบ่งรัฐบาลมันก็มีช่วงเวลาถูกไหมคะคุณ พอ ถูกต้อง
ว่างเนี่ยก็เลยมาทำกระเป๋าถือสตรีแล้วก็พวงกุญแจขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งช่องทางสร้างรายได้

ต้องบอกว่าตอนนี้นะมีออเดอร์เข้ามาเพียบเลยค่ะ
สั่งกันเข้ามาโอ้ยมากมายหลากหลาย
ส่วนราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายแล้วก็รูปแบบที่ทำ
อย่างกระเป๋าแบบนี้ค่ะกระเป๋าถือหลากหลายทรงนี่นะคะ

เฮ้ยอันนี้โอ้โหถูกจนทึ่งอะ
ค่ะแล้วก็ใช้ลูกปัดจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
ส่วนพวงกุญแจหลากหลายรูปแบบนี้นะคะ
ก็ขายราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเหมือนกัน
ใครเห็นแล้วอยากจะสนับสนุนส่งเสริม

ติดต่อไปได้เลยค่ะที่กลุ่มชมรมสตรีพิการจังหวัดอ่างทอง

ถือว่าได้ส่งเสริมให้กับผู้พิการได้มีรายได้นะคะ
แล้วก็ได้เป็นการช่วยเหลือคนไทยง่าย
รวมไปถึงได้ของสวยมาใช้ด้วยนะคะ

งั้นฝากไปแล้วกันนะครับกับกลุ่มชมรมสตรีพิการจังหวัดอ่างทอง
คุณเตรียมรับออเดอร์จากน้องใบตองได้เลยนะฮะ

จดเบอร์แล้วจริงพูดจริง

น้อยไปเหรอคะ ซื้อแจกไงคะหรือว่าเป็นของขวัญของฝากก็ได้ ใช้คนเดียวเหรอคะ
เออจริงนะถ้าซื้อเป็นสิบสิบใบผมยังคิดอยู่เลย
มีสิบแขนสิบมือหรือยังไง
จะบอกว่าของสวยราคาประหยัดแบบนี้

ก็ถือว่าส่งเสริมช่วยเขาด้วยแล้วบางทีเราเอาไปขายต่อก็ยังได้
ฉันเนี่ยเคยทำกระเป๋าลูกปัดแบบนี้สมัยเรียน

ผิดไปล็อกนึงก็คือเบี้ยวนะคุณผู้ชม มันจะ
มันจะมีวิธีการแบบถักที่หลากหลายรูปแบบ
เพราะฉะนั้นแล้วราคาเท่านี้ถือว่าไม่แพงนะ
ก็ลองติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปก็ได้นะคะ
เป็นการช่วยกันเนาะช่วยเหลือผู้พิการด้วยนะคะ